ไปดูที่ชนบุรีต่อคุณผู้ชมค่ะ
คนร้ายขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามประกบเหยื่อถึงหน้าบ้าน
แล้วก็กระชากสร้อยทองนะคะในช่วงกลางวันแสกๆเลยค่ะ

ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าคือรถมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นนะคะ
ขี่ประกบตามเข้ามาถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
นี่หมู่บ้านเอกมงคลที่ชนบุรีนะคะ
เสร็จแล้วก็เอื้อมมือไปกระชากสร้อยคอทองคำจากคอเลยค่ะแต่ว่า
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเอียงตัวหลบเดี๋ยวเราจะเห็นนะคะ
ว่าเขาเอียงตัวหลบหลบจนมอเตอร์ไซค์ล้มอะเนี่ยค่ะ
แล้วคนแถวนั้นออกมาพอดีคนร้ายตกใจค่ะ
ก็เลยขี่รถกลับรถหลบหนีไปไม่ได้สร้อยไปนะคะ
เจ้าของบ้านที่เขามีกล้องวงจรปิดเนี่ยก็บันทึกภาพเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
เขาบอกตอนนั้นเขากำลังทำกับข้าวอยู่หน้าบ้าน
ทีแรกคิดว่าคนทะเลาะกันแต่ว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านอยู่ตรงข้ามบ้านเขาเองนะคะ
บอกเห็นคนร้ายขับตามมาตั้งแต่ทางรถไฟมาจนถึงหน้าบ้านนะคะ
ทีแรกไม่คิดอะไรแต่ว่าเนี่ยค่ะสุดท้ายมากระชากสร้อยแบบนี้นะคะ
ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดนะคะแต่ว่ากรรมการชุมชนเขาไม่ยอม
เขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์เตือนภัยให้ระมัดระวัง
เพราะว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกบ้านคนอื่นได้อีกนะคะ
ตามมาถึงบ้านเลยค่ะขับประกบมาเสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ
พอเราจอดรถก็กระชากสร้อยเราค่ะ ครับ